เย็นนี้มีเมนูหรือยังครับ กะเพราหอยนังลมหน่อยไหมฮะ
ดูภาพก่อนว่าน่ากินแค่ไหนนี่คือเมนูนะครับ
ที่ลงแอปเอาไว้โอ้โหน่ากินหอยตัวเบอร์เรอเลยนะครับ
นี่ฮะกะเพราหอยนังรมคุณผู้ชมครับ
ลูกค้าตัดสินใจสั่งมาสั่งมาแล้วเขารู้สึกแบบนี้ฮะ
คุณวรพรฮือเลยอะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาเอามาโพสต์ลงในกลุ่ม
พวกเราคือผู้บริโภคระบุข้อความว่าสั่งกะเพราหอยนางรม
จากร้านแถวบางปลาสมุทรปราการในแอปดูดีใช่ครับ
ดูดีจริงจริงหอยตัวเบอร์เลอร์เลยนะฮะแต่เขาบอกว่าที่สั่งมาเนี่ย

เขาบอกหอยเละไม่ไม่เป็นตัวมีกลิ่นเหม็นของไม่สดเสียอีกต่างหาก
ยังทำส่งให้ลูกค้า ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณขวัญชัยศรีอุทัยพรอายุ สี่สิบสี่ ปี
เจ้าของโพสต์เล่าบอกว่าเมื่อวานสั่งอาหารผ่านแอปชื่อดังสั่งกี่อย่างพี่
สั่งสี่อย่างสั่งสี่อย่างทุกอย่างปกติหมดยกเว้นกะเพราหอยนังรม
เพราะว่าเห็นจากภาพที่ร้านโพสต์น่ากินโอ้โหผมยังอยากกินเลยผมไม่ค่อยได้กินนะ
กระเพราหอยนังลมในส่วนใหญ่กินเป็นอส่วนอะไรพวกนี้ แต่พออาหารมาถึงเปิดกล่องดู
ฉุนกักเลยเปิดปั๊บไม่ได้หอมกะเพราพี่เขาบอกเหม็น นะฮะ
แล้วเคลียร์ดูไหนหอยอะคือมีมีแต่ พี่เขาใช้ว่าซากหอย
คุณผู้ชมลองฟังพี่เขาหน่อยฮะ
มันเป็นซากหมดเลยครับไม่เป็นตัวหอย

ผม นะฮะ ยังไม่ได้กินเลย มามาแบบนั้นเลย

มีครับ พอผมเห็นเละปุ๊บผมดมก่อนเลย

โทรไปก็ ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ
เขาบอกว่าผัดแล้วมันหด เป็นเสียงคนข้างๆคนที่รับสายนะฮะ นะฮะ
เขาบอกผัดแล้วมันหดผมก็เลยบอกว่าถ้าหด มันไม่ใช่แบบนี้
ถ้าผัดแล้วมันหดแล้วทำไมตอนที่ผัดโชว์ในเมนูไม่ไม่หด
คุณขวัญชัยบอกนะฮะยังบอกให้ทางร้านมาดูได้เลยเพราะเขายังไม่กิน
แล้วก็ถ่ายคลิปส่งไปให้ทางร้านด้วยสุดท้ายทางร้านขอโทษครับ
แล้วก็โอนเงินคืนมาให้หกสิบบาท แต่คุณขวัญชัยบอกไม่ได้คืนค่าไข่ดาวนะ
คุณขวัญชัยบอกต่อบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ที่สำคัญคือเรื่องคุณภาพอาหาร
หรือเอาของที่เสียมาให้ลูกค้าคุณขวัญชัยพูดผมไม่ได้พูดนะ
เพราะว่าหากลูกค้ากินเข้าไปท้องอาจจะเสียได้เป็นอันตรายและที่สำคัญมันไม่ตรงปก
โอ้โหคุณผู้ชมอันนี้พีค ภาพที่ทางร้านนั้นใช้เป็นภาพของร้านอาหารอื่นครับ
ชาวเน็ตเขาไปสืบค้นมาเอ้านะฮะเอาภาพของร้านอื่นมาใช้ด้วยครับ